คุณผู้ชมครับเราจะฝ่าวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันนะครับ
กับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
มาวันนี้แนะนำเป็นสายหวานหน่อยละกันนะคะ
เป็นเค้กวันเกิดน้ำตาลปั้นรูปการ์ตูนสามมิติ
เค้กวันเกิดน้ำตาลปั้นแบบนี้เป็นรูปการ์ตูนสามมิติ
ลูกค้าสามารถบอกธีมได้นะแล้วมีชิ้นเดียวในโลก
การันตีความสวยงามด้วยรางวัล
ประกวดเค้กน้ำตาลปั้นระดับประเทศสามรางวัล
แล้วเขาจัดทำในราคาพิเศษสำหรับช่วงเทศกาลแบบนี้นะคะ
ใครสนใจอยากจะสั่งซื้อสั่งได้ทางช่องทางที่เราขึ้นให้ตอนนี้
หรือถ่ายภาพเก็บไว้นะคะหนึ่ง สอง สามแชะ
ถ้าใครถ่ายไม่ทันนะคะหรือว่าใครเป็นพ่อค้าแม่ค้า
อยากจะไปฝากร้านทำตามกติกาง่ายค่ะ
ถ่ายรูปสินค้าของท่านสองสามภาพหรือว่าถ่ายเป็นคลิปมาไม่เกินหนึ่งนาที
บอกรายละเอียดต่างส่งข้อมูลมาทางอินบ็อกซ์
เรานะฮะก็จะช่วยรีวิวโปรโมทสินค้าของท่านนะครับ
บอกแบบนี้เราจะจับมือกันนะครับ
แล้วก็ฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ